แต่ข่าวต่อไปเนี่ยเขาเนี่ยเขาเขาไม่พอใจสิ่งนี้เลยเพราะเขาทำกับข้าว
มะนาวเริ่มแพงอีกแล้วเข้าหน้าร้อนตอนนี้เขาบอกลูกละห้าบาท
แล้วท่านรองอธิบดีกรมการค้าภายในบอกแม่สงสัยตอนตอบยืนข้างนายกป่ะไม่รู้

นาวแพงก็ใช้มะขามเปียกแทนสิใช้มะม่วงแทนสิ
เหมือนนายกเลยบอกน้ำมันแพงให้คนอยู่บ้านอย่าใช้รถส่วนตัวเยอะ
อุดมศรีสมทรงครับท่านรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย
ท่านยอมรับว่ามะนาวแพงจริงราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ปัจจุบันลูกละห้าบาทแล้วเนื่องจากผลผลิตมันออกสู่ตลาดลดลง หกสิบ
จากปัญหาภัยแรงและอากาศที่แปรปรวนทำให้มะนาวนะฮะออกลูกน้อยกว่าปกติ
ท่านรองอธิบดีบอกว่ามะนาวมันแพงนะก็ใช้อย่างอื่นที่มันเปรี้ยวแทนได้ไหมอะ
มะม่วงได้ไหมมะขามเปียกได้ไหม ใช้พี่ปุ้ยได้ไหมพี่ปุ้ยก็เปรี้ยวนะ
คือราคามะนาวตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่หน้าจอแล้วคุณผู้ชมครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง สี่บาทสิบสตางค์อะเบอร์สองนะฮะหนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์เบอร์สาม สองบาทสิบแปดสตางค์นะครับ
แล้วก็เบอร์สี่นะครับสามบาทพอดีครับโอ้โหแพงนะเนี่ย
เอาไงดีพวกเราอะไร ไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะเขานะเขาที่หัวร้อนมีคนหัวร้อนกับเขาด้วยลองฟังดู
แนะนำกันดีนะคะ แหม มะนาวแพง ก็ให้ใช้น้ำมะขาม
เปียก หรือใช้มะม่วงแทน เก๋เนาะ
มะขามเปียกก็พอรับได้แต่มันใส่ไม่ได้ทุกเมนูนะคุณ
ผมขออนุญาตแนะนำนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าใครอยากจะเก็บมะนาวไว้รับประทานนะครับ
คุณมีที่ทำน้ำแข็งไหมฮะที่มันเป็นหลุมนะครับ

ก็ใส่ที่ทำน้ำแข็งแช่ช่องฟรีสเอาไว้
แล้วถึงเวลาท่านจะใช้นะท่านก็ออกมา
รสชาติยังเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ